มาดูเรื่องสถานการณ์น้ำกันหน่อยละกัน
เมื่อคืนนี้ที่ตรงตลาดสดพระประแดงเนี่ยระทึกเลยคุณผู้ชม
เพราะอะไรรู้ไหมน้ำน้ำทะเลหนุนสูงแล้วก็ทะลักท่วมตลาดเลยค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยโอ้โหตกอกตกใจนะคะ

ใช่แต่เดี๋ยวให้ดูนะที่ตลาดสดพระประแดง
ส่วนอันนี้ที่เอาให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเป็นที่แพร่ก่อน
ฝนถล่มทั้งคืนเลยค่ะตกลงมาอย่างหนักแบบนี้นี่
กลางดึกเนี่ยชาวบ้านก็ต้องตื่นขึ้นมาตกออกตกใจเหมือนกันฮะ
นี่ตำบลสรอยที่อำเภอวังชิ้นเนี่ยนะคะ
น้ำในอ่างเก็บน้ำต่างมันล้นสปิลเวย์แล้วอะ
โดยเฉพาะที่อ่างแม่อาง ข้อมูลบอกว่าช่วงประมาณสักตีสอง
น้ำป่าทะลักเข้าท่วมบ้านของชาวบ้านแล้วมาเร็วด้วยเก็บของไม่ทันหรอกค่ะ
เขาก็ลงพื้นที่ค่ะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบด้วย
ดูที่แพร่กันไปแล้วใช่ไหมมาดูที่สมุทรปราการหน่อยตลาดสดพระประแดง
เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองพระประแดงเนี่ยเขาก็ต้องเร่งวางกระสอบทรายกั้นไม่ให้เนี่ยเห็นเห็นน้ำไหม
น้ำมันมาแล้วค่ะทะลักเข้ามาในตลาดสดพระประแดงถนนสายหลักที่ชาวบ้านเขาสัญจรไปมา
เพราะว่าเมื่อคืนนี้น้ำทะเลหนุนสูงฝนตกลงมาเติมอีกค่ะแหมมีทั้งน้ำหนุนแล้วก็น้ำฝน
น้ำจากแม่น้ำเจ้าพญามันก็เลยล้นเขื่อนกั้นทะลักท่วมพื้นที่ตลาดสด
นี่พ่อค้าแม่ค้าเมื่อเช้านี้ต้องใส่บูธเดิน ลุยน้ำกันเลยนะคะรอบตลาดเนี่ยน้ำสูงประมาณสักฟุตหนึ่งไม้บรรทัดหนึ่งอะค่ะครับ
พ่อค้าแม่ค้าบางร้านเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวหยุดขายแล้วกันวันนี้ไม่ขาย
แต่ว่าร้านไหนแผงไหนที่เปิดขายนี่ก็ต้องลุยน้ำมาขายของคนซื้อของก็ต้องลุยน้ำไปซื้อเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้เนี่ยชาวพระประแดงดูข่าวเที่ยงของเราอยู่หรือเปล่าสถานการณ์น้ำตอนนี้เป็นยังไง
ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยนะคะ ใช่ส่วนในพื้นที่กรุงเทพก็จะมีน้ำหนุนเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าเมื่อเช้าทางผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ได้พูดถึงสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงนี้
บอกว่าสถานการณ์น้ำปัจจุบันพบว่าน้ำทะเลหนุนมากกว่าปกติร้อยละสามสิบแล้วนะครับ
ทำให้แม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นล้นเข้าเขตที่อยู่นอกเขื่อนเล็กน้อย
อย่างเช่นเขตไหนบ้างล่ะในกรุงเทพนะเขตดูสิตนะครับ
กรุงเทพกำลังเร่งอุดรอยลั่วริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตลอดแนวด้วย
น้ำทะเลหนุนครั้งนี้จะมีปริมาณมากกว่าที่มีการพยากรไว้ค่อนข้างมากนะครับ
แล้วก็พื้นที่ริมแม่น้ำในกรุงเทพตลอดจนปากแม่น้ำเจ้าพระยา
จังหวัดสมุทรประการก็ต้องเฝ้าระวังเอาไว้ด้วยนะฮะผู้ว่าชัดชาติบอกมาแบบนี้
กรุงเทพกำลังพยายามที่จะเร่งแก้ไขปัญหาตรงนี้
โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็ต้องควรระวังด้วยนะครับ